ไปดูเหตุการณ์เมาแล้วขับที่เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีหน่อย

ตอนที่เขาเข้าไปช่วยกันแบบโอ้โหระงับหกระงับเหตุ

โอ้ไปเอะอะโวยวายใส่ตำรวจสั่งจะย้ายอาสงอาสากู้ภัยเลยแบบมั่วหมด

แล้วยังอ้างว่าตัวเองเป็นทหารอากาศด้วย
เดี๋ยวไปดูนะฮะ
ทะเลาะกันเนี่ยผม อ่าคุณฟอง

ผมเมามาผมบอกตรงแค่นั้นแหละผมจบผมจะรีบไปรับลูกไม่น่า

จากความรู้สึกของผมนะ
บอกรับผิดชอบ ไอ้อุบัติเหตุไปคืออุบัติเหตุ โอเคไงเดี๋ยวไปโรงพัก
ไปที่อื่นก่อนเลยผมไปไม่ต้องกลัว
เอาชื่อมาพันจ่าเอกสามารถ ยารู้จักผมหมดนะ ไปเดี๋ยวผมไม่ได้คุยหรอกแต่ผมรับผิดชอบแค่นั้นแหละผมผิดอะไรนะ ไม่ต้องยุ่ง ไอ้ไม่ใคร พี่เมาเหรอครับ ผมคนเสียหาย
ครับ โอเคเดี๋ยวรับผิดชอบเลยจบเสียหายเท่าไหร่บอกมา ไม่ต้องมาเยอะไม่ต้องเสียหัว อ่า
นี่ฮะ
นี่บอกเป็นพันธาเอกด้วยนะครับทุกผู้ชม

บอกว่าผู้ชายคนนี้อ้างว่าเป็นทหารอากาศ
เมาแล้วขับรถพุ่งชนเสาไฟพุ่งชนร้านอาหารริมทาง
แล้วเบ่งใส่ตำรวจขู่จะย้ายอาสาที่ไปช่วยประถมพยาบาลทำแผล
บอกจะย้ายเขาออกจากพื้นที่เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
ถนนรังสิตนครนายกขาออกที่คลองหกนะฮะ
อยู่แถวก่อนถึงทางเข้าสพธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
มีบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายตรงนี้นะฮะ

อาจจะเสียหายไม่เยอะแต่แหม

เสียหายก็คือเสียหายเพราะมันต้องมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมเกิด
ต้องมานั่งเสียเวลาซ่อมเสริมอะไรอีก

เสาไฟฟ้าหักโค้นไปสองต้น
มีเศษซากสิ่งปรักหักพังเนี่ยอยู่แถวนั้นเต็มไปหมดเลย
เจ้าของบ้านที่ได้รับความเสียหายนะครับ
บอกว่าขณะเกิดเหตุอยู่ในบ้านได้ยินเสียงรถวิ่งอยู่นะ
เสียงรถแบบขับแล้วก็วิ่งมาแล้วขับ

พบว่ามีรถเสียหลักชนเสาไฟฟ้าแล้วก็บ้านของตัวเธอด้วย
ที่ประตูระเบียงนะระบบไฟฟ้าประปาของบ้านนี่ชำรุดพังเสียหาย
ใช้ไม่ได้เลยต้องเสียเวลาซ่อมอีก
คนขับรถก็อย่างในคลิปอ้างว่าเป็นทหารอากาศ
บอกว่าจะขับรถกลับบ้านที่อำเภอหนองเสือปฐุมธานี

บอกว่าเสียหลักบอกมีรถตัดหน้า
ค่ะบอกมีอีกคันตัดหน้าก็เลยเสียหลัก
พุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทางแล้วก็ฉลับมาโดนบ้านเรือนของชาวบ้าน
นี่โชคดีนะฮะคือไม่มีใครบาดเจ็บอะไรนะฮะ ค่ะ
แต่ว่าคู่กรณีเขาบอกว่าเขาก็ยืนยันนั่นแหละ
ว่าเขาจะรับชดใช้รับผิดชอบทุกอย่าง
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาคุยกันเรื่องค่าเสียหาย
เขามีรถปาดหน้าเขา เขามีรถปาดหน้า

ที่รู้คือได้ยินเสียงว่าเสียงอะไรมัน

มาแล้วมันก็ไอ้นี่มาเลย คู่กรณีคนขับเนี่ยเขามีอาการเมาเมาอะไรไหม

แต่เขาเอะอะเสียงดังเป็นเรื่องปกติ
คนเราเขาก็คงจะมึนมั่งอะท่าทางแน่นอน
เพราะว่ากระป๋องเบียร์ก็ยังอยู่ในรถ
แต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าเขาก็ไม่ได้โวยวายอะไร
เขาได้แต่พูดว่าผมผิดผมยอมรับ
ผมรับผิดชอบอะไรอะไรเดี๋ยวผมรับผิดชอบหมดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ได้โวยวายอะไรแต่ว่าก็อาจจะพูดเยอะพูดตาม ภาษาอะไร นะคะ ครับ เขาบอก อยู่ว่าเป็นอะไรเจ้าหน้าที่อะไรนะฮะที่เขา พูด ที่เขาบอกอยู่เขารับราชการอยู่นะครับหรือว่าไงฮะ เขาเป็นข้าราชการค่ะ เขาเป็นทหารอากาศ ก่อนร้อยเวรจะ

หมดโอ้เขาเป็นจิตอาสาอาสาเนี่ย

อะไรช่วยเหลือประชาชนทั่วไปแต่ว่ามา
มาจะมาสั่งย้ายเนี่ยผมก็งงอยู่ว่าสั่ง
ย้ายเรื่องอะไรเพราะผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมก็ไม่ติด
ใจอะไรหรอกผมก็ไม่อยากถือสาคนเมาแต่การที่มาด่าผมไอ้ มันคือมันไม่ใช่อะครับบั่นทอนกำลังใจเราก็เออเรามีจิตใจที่จะช่วยทำแผลให้แต่มาโดนด่า เนี่ยก็เหมือนกับว่าในคลิปเลยพี่
ก็ทางตำรวจสพธัญบุรี
คุมตัวผู้ชายคนนี้ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายนะครับ
สูง สองร้อยสอง มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เกินไปเยอะเลยจากไม่เกินห้าสิบนะฮะ
ก็แจ้งข้อหาขับรถขณะเมาสุรา
และขับรถประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
ชายคนนี้ก็ยื่นหลักทรัพย์หนึ่งหมื่นบาทขอประกันตัวออกไป
ส่วนจะเป็นทหารอากาศรับราชการอะไรอย่างที่เขาอ้างหรือเปล่า
เนี่ยเดี๋ยวตำรวจบอกว่าต้องตรวจสอบต่อไปนะฮะ